ปลายปีแบบนี้นะคะถือว่าเป็นช่วงที่ดอกไม้หลากหลายสายพันธุ
กำลังเบ่งบานรับลมหนาวโดยเฉพาะดอกไม้ที่เป็นดอกไม้เมืองหนาวค่ะ
เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะให้เข้าชมความสวยงามของสวนแล้ว
ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณกมลวรรณการีพัฒน์ค่ะ
บาดสะพรั่งต้อนรับลมหนาวแต่งแต้มให้พื้นที่กว่า ห้าสิบ ไร่
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรมอีสาน

ปีนี้จัดภายใต้คอนเซ็ปต์คักแท้แผ่อีโป้

นำเสนอเรื่องราวของผ้าขาวม้าสารพัดประโยชน์
ที่มีความผูกพันต่อวิถีชีวิตของชาวถิ่นอีสาน

โดยภายในฟาร์มจะถูกประดับตกแต่งด้วยผ้าขาวม้า

ครัวแล้วก็บอกว่าสวยมากเลยคนทอคนย้อมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะใส่ผ้าขาวม้าเอ๊ะแล้วทำไมเราไม่ทำผ้าขาวม้าซึ่งเป็นผ้าฝ้ายเนี่ย

เพราะฉะนั้นเรื่องพระขาวม้ากับจิมทอมสัน

ตั้งแต่สมัยคุณจิมทอมสันยังมีชีวิตอยู่นะคะ
เรียนรู้ความมหัศจรรย์ของผ้าขาวม้า

ที่แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวอีสาน
กับการใช้ผ้าขาวม้าในชีวิตประจำวัน
ชมการจำลองกรรมวิธีในการผลิตผ้าขาวม้า
ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเส้นใย

และเพลิดเพลินไปกับการแสดงดนตรีพื้นบ้าน
สะดุดตากับอุโมงผ้าขาวม้าหลากสี

ชมงานศิลปะหัฐกรรมการทอผ้า

ที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน

คือลานฟักทองและทุ่งดอกไม้หลากสี

กับความสวยงามของทุ่งดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์

นั่นก็คือกังหันลมผ้าขาวม้าขนาดยักษ์

ซึ่งจะหมุนเองตามแรงลมของธรรมชาตินะคะ
ถูกประดับตกแต่งเพื่อให้เข้ากับธีมงานในปีนี้

ให้กับผ้าขาวม้าได้เป็นอย่างดี

จะเจอกับสวนกุหลาบสายพันธุ์อังกฤษ

ทุ่งตารางดอกไม้หลากสี ทุ่งดาวกระจาย
แต่ถ้าอยากหามุมถ่ายรูปไม่ซ้ำใคร
ต้องแวะมาที่เขาวงกฎผ้าขาวม้า
เพื่อเก็บภาพทุ่งดอกไม้มุมสูง สามร้อยหกสิบ องศา

อีกหนึ่งสัญลักษณ์ของจิมทอมสันฟาร์ม
ที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบค่ะ
ช็อปผักผลไม้สดจากฟาร์มที่ตลาดจิมกันก่อนค่ะ

คาดผ้าขาวม้าวิ่งท้าลมหนาว

โดยมีนักท่องเที่ยวร่วมวิ่งทั้งหมด ห้าร้อย คนค่ะ

เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันที่ แปด มกราคม สองพัน

จะมีนักท่องเที่ยวเข้าชมมากกว่า สามแสน คน กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน